ยังอยู่ที่เรื่องของงูแต่เป็นการฝากเตือนภัยกัน
เอาคุณจอดรองเท้าเอาไว้หน้าบ้าน

จอดเอาไว้หน้าบ้านเนี่ยคุณบางทีต้องดูนะ

ครับเราไม่มีทางรู้เลยนะว่างูมันอยู่ในรองเท้าอะ แล้วยังไงกลับไปอยู่ที่เดิม เอองั้นก็ปล่อยรองเท้าคู่นี้ให้เป็นที่อยู่ของมันซะจะ บ้าเหรอคุณ เออสบายใจ จะ เลี้ยงงูในรองเท้าแบบนี้ไม่ได้ โอ้ยตาย

กลัวมากเลยครับ เออนั่นน่ะสิเหมือน งูเห่าไง เนาะเออเป็นไปได้ โอ้ยแผ่แม่แบ้มเลย นี่ต้องระวังนะ สอดเท้าเข้าไปฉกปั๊บนี่เรียบร้อยเลยนะ ใช่ไหม โอ้มันเป็นงูอะไรอะเหมือนมีพิษเลยอะ ใช่ไหม เออเหมือนลูกงูเห่าหรืออะไรอย่างเงี้ย มันแบบแผ่แม่เบี้ยอย่างเงี้ยด้วยอะ แม่เบี้ย ค่ะ ค่ะเรียบร้อยคุณ น่ากลัวมากเลยอะช่วงนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงถ้ารองเท้าคู่ไหนที่เราไม่
ได้ใช้เนาะ จอดจอดใช่ไหมคุณใช้จอด จอดเอาไว้นานอย่างเงี้ยอาจจะทิ้งไว้นอกบ้านไม่ได้ใส่กล่องใส่ตู้ไง เพราะมันมีน้ำเนี่ยคุณดู ก็คือก่อนใส่รองเท้าให้เคาะประตูบ้านดู ก็คุณบอกให้เคาะเคาะประตูมีใครอยู่ไหมอย่าง เงี้ยเหรอ ใช่ๆๆจอดเอาไว้ อืมเคาะมันซะหน่อยเออนี่นี่เห็นไหม เออเคาะเคาะเคาะเคาะ เออ เฮ้ยแต่ผมเจอบ่อยแต่ไม่ใช่งูนะ
ส่วนใหญ่เป็นพวกกับคางคกเป็นจิ้งจกอะไรอย่างนี้

จริงมือทับไปเลยตอนเด็กใส่ทับไปเลย

พอถอดออกมาเท่านั้นโอ้โหเหลือแต่ซาก
เหมือนมันระเหยอะมันมันแบบอยู่ในเท้าผมใช่ไหม
แล้วข้างในมันเหมือนแบบกลิ่นเท้าผมมันเป็นแบบแก๊สพิษอะ

มันตัวมันละลายหมดเลยนะเหลือแต่กระดูก
โอ๊ยเท้าคุณมันเป็นอะไรอะเป็นไดนาไมต์หรือมันเป็นอะไร
มันอยู่ในนั้นนานไงมันเหลือแต่ซากเหลือเป็นกระดูกเลย